ทุกผู้ชมครับที่พัทยานะฮะมีผู้ชายคนหนึ่ง
เมายาบ้าขี่จักรยานยนต์มาเจอด่านตำรวจก็แหกด่าน
เลยพุ่งชนตำรวจด้วยนะครับพอถูกไล่ไปจนมุม
ค่ะชักมีดมาจะแทงตำรวจครับเจ้าหน้าที่ก็ยิง
สวนเนี่ยฮะเพื่อป้องกันตัวนะครับบาดเจ็บที่ขานะฮะ
โอ้โห เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่กลางซอยบงกฎสามถนน
พัทยาสายสามในพื้นที่ตำบลหนองปลืออำเภอบัง
ละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับ ตำรวจสพเมืองพัทยาได้รับ
แจ้งเหตุนะฮะก็เลยเอากำลังไปตรวจสอบนะครับ ที่พื้น
ถนนก็มีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่หกปลอกมี
มีดพกหนึ่งเล่ม แล้วก็มีจักรยานยนต์สีแดงขาวนะฮะของ
ผู้ที่ขี่มานะครับก็เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุ ผู้
ต้องหาคือนายสมชายบุญศรีอายุสามสิบถูกยิงที่ต้น
ขาขวาสองนัดหน้าแข้งขวาอีกสองนัด เจ้าหน้าที่มาถึงก็
พาส่งโรงพยาบาลบางละมุงนะครับ จากการตรวจสอบทำให้
ทราบว่า ตำรวจเนี่ยได้ใช้ปืนยิงเพื่อป้องกันตัวนะครับ
ตำรวจที่เผชิญเหตุในขณะนั้นคือดาบตำรวจสมศรี
ศรีสวัสดิ์เป็นผบหมู่งานจราจรนะฮะเป็นตำรวจน้ำดี
ที่เคยปั๊มหัวใจผายปอดช่วยเหลือผู้ป่วยขณะหมดสติ
ในห้องน้ำปั๊มน้ำมันมาแล้วเคยเป็นข่าวดังมาก่อนหน้านี้
ซึ่งเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวบอกว่า ขณะเกิดเหตุกำลังตั้ง
ด่านตรวจจราจรอยู่ที่สี่แยกสื่อสาร พัทยาสายสาม
พัทยากลางนะฮะนายสมชายผู้ต้องหาขี่จักรยานยนต์มา
สวมหมวกกันน็อกท่าทางมีพิรุษ ต้องสงสัยก็เลยแสดง
สัญญาณบอกให้หยุดรถ แต่ว่า ผู้ต้องหากลับเร่งเครื่องพุ่ง
ชนนะครับฝ่าด่านจราจรออกไปเลยดาบตำรวจสมศรีก็เลยขี่
จักรยานยนต์ไล่ติดตามนะฮะแล้วก็แจ้งวิทยุรายงานขอความ
ช่วยเหลือในการสกัดจับคนร้ายด้วย มาถึงจุดเกิดเหตุ
เป็นกลางซอยบงกฎสาม ผู้ต้องหาหยุดรถ แล้วชักมีดออก
มาขู่ ดาบตำรวจสมศรีบอกว่าตอนนั้นก็ชักปืนยิงขึ้นฟ้า
ไปก่อนหนึ่งนัดบอกให้วางอาวุธแต่คนร้ายไม่วางนะครับ
กลับพุ่งเข้าใส่ฮะจะเอามีดมาแทงต้องยิงลงพื้นอีก
หนึ่งนัดเพื่อข่มขู่ให้หยุด ก็ยังไม่หยุดอีก ผู้ต้องหา
ก็พุ่งเข้าใส่อีกจึงจำเป็นต้องยิงสกัดเข้าที่ขาหนึ่ง
นัดแต่คนร้ายไม่ชะงักเลยนะฮะก็ยังไม่หยุดอีกโดนไป
นัดหนึ่งแล้ว เอามีดเนี่ยพุ่งจะเข้าใส่มาแทงอีกที
นี้ต้องยิงใส่ไปอีกสามนัดจนล้มลงนะฮะแล้วก็จับกลุ่ม
ตัวนะครับก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนเดี๋ยวก็ต้อง

ยิงขึ้นฟ้านัดหนึ่งบอกให้หยุดมันก็ไม่หยุด แล้วก็ยิงลงพื้นก่อน
พื้นแล้วก็ยิงขึ้นฟ้ามันก็ไม่หยุด ยิงใช่มึงยิง
ขึ้นฟ้าก่อนอ่าแล้วมันก็ไม่หยุดมันก็ไม่หยุดมันก็
เดินเข้ามาใส่ถือมีดจะแทงตำรวจใช่ไหมใช่เดินใส่เลย
นั่นใส่เลยไม่กลัวอะไรแล้วก็ยิง
กลัวขนาดเจ็บแล้วยังจะลุกไปอีกเนี่ยเขาให้นั่ง
แทงตำรวจรอบสองด้วยเลยเลยเขาเลย
ยิงที่ขา ยิงขายิงขาหนูไม่เห็นมีดแล้วหนูก็ผุบโผล่ก็กลัว กลัวอะไรพากันวิ่ง แล้ว
บ้านแทบไม่สั่นกลัวมันวิ่งเข้าบ้าน นี่
เห็นไหมคุณพี่เขากลัวคนร้ายจะวิ่งเข้าบ้านคือถ้า
ใครมาเห็นที่เกิดเหตุบอกโอ้โหอะไรเนี่ยปลอกกระสุน
ปืนตกอยู่หกปลอก ตำรวจจะยิงอะไรนักหนาคนร้ายมี ค่ะ
เล่มเดียวฟังจากชาวบ้านเนี่ยรู้เลยนะยิงขึ้นฟ้า
ก็แล้วยิงลงพื้นก็แล้วไม่หยุด ยิง มันไม่หยุดน่ะ
โดนไปแล้วนัดหนึ่งที่ขายังไม่หยุดค่ะส่วนผู้ต้องหา
นะครับนายสมชายบุญศรีสารภาพว่าขี่รถฝ่าด่านตำรวจ
แล้วก็จะแทงตำรวจจริงแล้วที่คึกขนาดนี้นะฮะคือ
เสพยาบ้ามาครับเสพยาบ้ามาตั้งแต่เก้าโมง
เช้าแล้วก็มาเจอด่านตำรวจเนี่ยฮะช่วงบ่าย
เย็นเย็นวันนี้ก็เลยตกใจกลัวจะขี่รถหลบหนีเจ้าหน้าที่
ก็ตรวจหาสารเสพติดก็แน่นอนฮะพบสารเสพติดในร่าง
กายนะครับเป็นยาบ้าแล้วมีประวัติถูกจับกลุ่ม
คดียาเสพติดมาแล้วสี่ครั้งนี่ก็รักษาแผลอะไรเรียบร้อย
ก็ต้องถูกดำเนินคดีกันไป อ่า คึกนัก อืม ค่ะ โอ้โห